เสียงอะไรฮะ หันกล้องให้ไปดูนะคะ คุณณัฐวุฒินะคะ คุณณัฐวุฒิได้ อ๋ออยู่ตรงนี้นะฮะ มาแล้วนะคะ เข้าไปยังจุดดินแดงค่ะ อ๋อนี่ฮะมาแล้วฮะ

เพราะว่ายุติการชุมนุมจาก

เกลือนะครับอดีตแกนนำนปช ก็คง
จะมีการพูดคุยกับมวลชนแล้วฮะถือไมค์อยู่นะครับ
แล้วก็เป็นรถกระจายเสียงนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะเลี้ยวซ้าย
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเข้าวิภาวดีแล้วนะฮะ

นัดหมายผู้ชุมนุมที่จะชุมนุมคาปาร์คในวันนี้
เปราะบางตรงนี้แหละฮะจุดเปราะบางที่สุดนะจุดอ่อนไหวที่สุด
เพราะการชุมนุมของเดือนสิงหาคม
จุดสามเหลี่ยมดินแดงถือว่าเป็นจุดอ่อนไหวมาโดยตลอด
แล้วก็ก่อนหน้านั้นอย่างที่ คุณนัทธวุฒิบอกไป

แต่ท้ายที่สุดมาเกิดเหตุการณ์เชิญเชิญคุณสิริวัลฮะ
ตอนนี้คุณนัทวุฒิเนี่ยได้ไปถึงเกือบใกล้ที่จะถึง
แนวด้านหน้าของการตั้งตู้คอนเทนเนอร์แล้วนะคะ

เดี๋ยวให้ให้คุณสิริวัลลองเข้าไปดูให้หน่อยนะครับ
ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเข้าไปถึงแล้วไม่อันตรายนะครับ

ตอนนี้ทีมข่าวของเรากำลัง
ตามรถกระบะของคุณนัทธวุฒิมานะคะซึ่งเป็นรถกระบะขับเข้ามาสามคัน
โดยคุณนัทธวุฒิเนี่ยจะอยู่รถกระบะคันแรกนะคะ ครับ นี่ฮะ

นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรารอฟังคุณนัทธวุฒิก็แล้วกัน
พอคุณนัทธวุฒิบอกว่าธรรมเนียบรัฐบาลกับบ้านพักนายกเนี่ยจะไม่ไป
ครับ เพื่อไม่ให้เกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่เกิดขึ้น
แต่ว่าวันนี้มีกลุ่มมวลชนมาที่สามเหลี่ยมดินแดง
ซึ่งอยู่นอกเส้นทางนอกเหนือการคาดหมาย
ว่าการบอกกล่าวไว้ว่าจะมีการชุมนุม
ครับอันนี้ฮะได้ยินเสียงไกลมาแล้วนะครับ

พี่น้อง ผมมาหาพี่น้องด้วยความห่วงใย
มาเพื่อบอกพี่น้องว่า
วันนี้ ภารกิจของเรา ในการทำคาร์ม็อบคาร์ปาร์ค มีผู้คนออกมาล้นหลามเป็นพลังทั่วประเทศ ส่งผลขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชากันทั้งแผ่นดินแล้ววันนี้

น้องครับ วันนี้ถ้า
นับคะแนน ถ้าเทียบกัน
เป็นมวย ประชาชนชนะประยุทธ์
จันโอชาชนะประวิตรวงษ์สุวรรณ
ผมจึงมาบอกพี่น้องด้วยความห่วงใย
ว่าขณะนี้

ที่เราได้ประกาศไว้กับประชาชน

เราไม่ให้ราคาประยุทธ์

ที่จะต้องรักษาคำพูดกับรัฐบาลนี้

เราต้องรักษาคำพูดกับประชาชน
เมื่อเราประกาศกับประชาชน

เราจะทำภารกิจขับไล่ประยุทธ์
แสดงพลังพร้อมกันทั้งประเทศ
จนยุติในเวลาหกโมงเย็น

เมื่อวันนี้ถึงเวลาแล้ว
เมื่อวันนี้บรรลุภารกิจแล้ว
ผมถึงมาบอกพี่น้อง
มาร้องขอต่อพี่น้อง
ว่าให้เราถอยมารวมกันตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวผมจะเจรจากับเจ้าหน้าที่
พี่น้องใจผมทำยังไง

ภารกิจการไล่ประยุทธ์ มันเกิดแล้ว
แต่วันนี้ที่มาเผชิญหน้า
กับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้
ก็ต้องถามพี่น้องว่า
แล้วเราจะหาข้อยุติ

นายประยุทธ์จันโอชา ยังคงหดหัวอยู่ในบ้าน
นายประยุทธ์จันโอชา ไม่กล้าสู้หน้าประชาชน
ดังนั้น ก็เป็นเรื่องที่เรา จะต้องขับเคลื่อนการต่อสู้
จะต้องแสดงพลังกันต่อไป
แต่เฉพาะหน้าที่วันนี้ในสถานการณ์นี้
ผมมาร้องขอกับพี่น้อง
ผมมาบอกกับน้องทุกคน
มาด้วยรัก มาด้วยความห่วงใย
ถ้าเราไม่รักไม่ห่วงกันจริง
ผมก็ไม่มายืนกับพี่น้องตรงนี้

ฟังผมสักคำเถอะครับ

ตบมือฉลองชัยชนะแล้วเรียกพี่น้องเราที่แนวหน้ามาตะโกน พี่น้องครับ

ผมจะพยายามเจรจากับเจ้าหน้าที่
ให้ยุติการปฏิบัติ

สำคัญก็คือว่า

ขอให้ถอนตัวออกมาก่อน

แล้วก็กลับมายืนเคียงข้างกันตรงนี้ก่อน

ตบมือแล้วเรียกพี่น้องเรากลับมาก่อน

เราต้องค่อยๆถอยกลับมารวมกันนะครับ

ช่วยกันเรียกเพื่อนกลับมาก่อน

ช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เอาส่งเสียงเรียกกลับมา

เมื่อสถานการณ์มีความมืดเข้ามา
เมื่อสถานการณ์ มัน

ไม่สามารถจะมองเห็นอะไรชัดเจนได้

ที่จะเกิดความเสียหาย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุด
เส้นทางในวันนี้

มีกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ใดที่นี่เลย
เราชนะแล้วตั้งแต่ราชประสงค์
เราชนะแล้วที่ห้าแยกลาดพร้าว
เราชนะแล้วที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ดังนั้นพี่น้องครับ

ถอนตัวออกมาก่อนพี่น้อง
มันไม่มีประโยชน์
ที่เราจะเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่

พี่น้องค่อยๆเดินกลับมาตบมือต้อนรับ

พี่น้องครับถอยมาเลยครับถอยมา
เดี๋ยวผมจะเจรจากับเจ้าหน้าที่พี่น้อง
พี่น้องครับตบมือเรียกพี่น้องเรากลับมาก่อน
ถอยกลับมาก่อนน้องๆถอยกลับมาก่อน
เรามาคุยกันมาปรึกษากัน
ว่าเรามีความมุ่งหมายอะไร
จากการเผชิญหน้าวันนี้

สมัยก่อนพี่เต้นก็ลุยอย่างพวกน้องนี่แหละวะ
แต่ว่าวันนี้เราต่อสู้ทางการเมือง

เราไม่ได้มาเอาชนะคอฝอ
เรามาเอาชนะประยุทธ์จันโอชาต่างหาก

ขยับออกมาก่อนขยับออกมาก่อนครับ

ขยับออกมาจากแนวคอนเทนเนอร์ก่อน

พี่น้องทยอยกลับได้เลยนะครับ

อยู่ต่อ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะพี่น้อง

สถานการณ์แบบนี้

กับฝ่ายประชาชนทั้งสิ้น
ขอความกรุณาพี่น้อง

ถอนกำลังกลับออกมาเถอะครับ

ถอนตัวกลับออกมาเป็นจำนวนมาก
เราเห็นพี่น้อง

พี่น้องครับถอยกลับเลยครับถอยกลับเลยครับ

ไม่ใช่สิ่งนี้ เป้าหมายการที่

นี่เป็น ช่วงเวลา ตึงเครียดอีกครั้งหนึ่ง
เห็นมุมภาพทางขวามือไหมฮะ

น่าจะจุดเดิมกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งก่อนนะครับ

ใต้ทางด่วนตรงสามเหลี่ยมดินแดงนะฮะ
การจุดไฟเกิดขึ้นนะครับ
ขณะเดียวกันเอาเดี๋ยวจะดูภาพทางฝั่งคุณนัทธวุฒิเอาไว้

ที่ตอนนี้มาเป็นแกนนำผู้ชุมนุมคาปาร์คในวันนี้
ครับแก่นำเครือข่ายขับไล่ประยุทธ์หรือว่าอหตนะฮะ
ก็เคลื่อนขบวนมาจากแยกราชประสงค์มาถึงสามเหลี่ยมดินแดง
พยายามที่จะเรียกมวลชนแนวหน้าให้กลับถอยเข้ามานะฮะ
สรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกสักครั้งเนี่ยนะครับคุณณัฐวุฒิมาจากแยกราชประสงค์ ใช่ครับ
มาบอกมวลชนทางสามเหลี่ยมดินแดง
บอกว่าวันนี้เนี่ยการนัดหมายชุมนุมกันถือว่าภารกิจเนี่ย ยุติลงแล้วก็ได้รับชัยชนะแล้ว
เพราะมวลชนออกมาเยอะเหลือเกินนะฮะแต่จุดตรงนี้เนี่ยไม่ได้จุด
ไม่ใช่จุดที่ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการรวมตัวกัน
และก็ได้สัญญากับประชาชนเอาไว้ว่าจะยุติการชุมนุมในวันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกา
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนเนี่ยยุติการชุมนุมเพราะเกรงว่าจะมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่
เกิดขึ้นด้วยเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
คุณนัทธวุฒิก็มีการร้องขอให้พี่น้องมวลชนถอยมารวมกันก่อน
หลังรถกระจายเสียงรถขยายเสียงของคุณนัทธวุฒิเนี่ย
และตัวคุณนัทธวุฒิก็พร้อมที่จะเป็นตัวแทนในการไปคุยเจรจากับทางเจ้าหน้าที่

เดี๋ยวเดี๋ยวฟังคุณนัทธวุฒิอีกสักทีนึงนี่กำลังพูดอยู่บนรถ
คือพูดมาต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้คุณนัทธวุฒิยังไม่ได้หยุดนะครับ
แต่ว่าเราสรุปสาระสำคัญให้ฟังตรงนี้ก่อน
ตอนนี้คุณนัทธวุฒิพยายามจะบอกให้กลุ่มมวลชนทั้งหมดเนี่ยแยกย้ายกันกลับบ้าน
เพื่อให้มวลชนแยกย้ายยุติแล้วก็กลับบ้านเนี่ย
แต่เราเห็นอีกฝั่งนึงนี่ก็ยังมีอยู่